ดูแนวทางการปราบปรามกลุ่มผู้มีอิทธิพลกันบ้างนะครับ
ล่าสุดนี้ทหารฝ่ายความมั่นคงเนี่ยก็รวบรวมข้อมูลหลักฐานต่างๆ

ด้านตำรวจครับกรณีที่มีคนร้ายใช้ระเบิดเพลิงปลาเข้าไปที่รถกระบะ
บอกว่าตอนนี้เองมีความคืบหน้าเพิ่มเติมแล้วทางคดีนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกชนินวชิรปราณีกูล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลพระขนง
พูดถึงผลการสอบปากคำนายสุรเดชมณีภัยศาลสกุลครับ
และนางสาวิไลวันแก้วมีศรีสองสามีภรรยา
ซึ่งเป็นผู้เสียหายถูกลอบเผารถกระบะ

ตำรวจสอบสวนในประเด็นเกี่ยวกับขบวนการกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
รวมถึงให้ยืนยันภาพจากกล้องวงจรปิด
ว่าใช่บุคคลที่ผู้เสียหายกล่าวหาหรือไม่
แต่ว่าจากการสอบปากคำผู้เสียหายกลับไม่ยืนยันตัวผู้ต้องสงสัยครับ
ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างหาข้อมูลในส่วนอื่น
เพื่อรวบรวมหลักฐานไปอนุมัติหมายจับต่อสารตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ
ขณะเดียวกันทางทหารก็ควบคุมตัวเจ๊จี๊ด
บุคคลที่เป็นผู้เสียหายเขาพูดว่าเป็นผู้เรียกเก็บผลประโยชน์
ไปสอบปากคำแล้วแต่ยังไม่มีการดำเนินคดี
เป็นเพียงการตักเตือนไม่ให้มีพฤติกรรมเป็นผู้มีอิทธิพล
นอกจากนี้ทหารรวบรวมข้อมูลและพฤติกรรมของบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
หากบุคคลกลุ่มนี้ยังไม่เลิกพฤติกรรมนะครับ
ล่าสุดนายสุรเดชเปิดเผยกับสื่อมวลชนหลังเข้าให้ปากคำกับตำรวจ
ว่าขณะนี้ตำรวจเตรียมขออนุมัติศาลจังหวัดพระโขนง
ออกหมายจับนายดำและนายสัน
ซึ่งเป็นบุคคลตามภาพวงจรปิดที่เป็นมือเผารถแล้วนะครับ

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ